ทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
เขาไปพิจารณากันนอกสถานที่เจ็ดวันที่เพชรบุรีนะครับ
ก็มีความคืบหน้าพิจารณาจากหมวดหนึ่งถึงหมวดสี่

ตอนนี้นะครับทีมข่าวของเราก็รอรายงานอยู่ที่นั่น
เพราะว่าเป็นการประชุมวันที่สองแล้วที่เริ่มเก้านาฬิกานะครับ
ทีมข่าวของเราคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
นอกสถานที่เมื่อวานนี้ก็ผ่านไปแล้ว

ซึ่งก็ถือว่าล่าช้ากว่าที่คณะกรรมการนั้นได้

ยังเหลือการค้างการพิจารณาอีกหนึ่งมาตรา

ขณะที่วันนี้ก็จะเร่งพิจารณาในหมวดที่สี่
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ

คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้น

ในหมวดที่สี่หน้าที่ของปวงชนชาวไทย

และหมวดที่หกนะครับแนวนโยบายแห่งรัฐ

ถือว่ายังล่าช้ากว่าที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ

หมวดสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย

กรณีบุคคลจะใช้สิทธิเสรีภาพ
ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย

โดยใช้วิถีทางที่ไม่ได้บรรยัติไว้ตามรัฐธรรมนูลไม่ได้
คณะกรรมการนั้นจะต้องให้ฝ่ายเลขา
กลับไปดูถ้อยคำให้มีความชัดเจน
จะต้องตัดอำนาจอายการสูงสุดออกหรือไม่
ที่ประชุมยังให้ความเห็นในมาตรา สี่สิบแปดทับหนึ่งนะครับ
ว่าไม่ต้องการบังคับอายการสูงสุด
ให้ยื่นต่อสารรัฐธรรมนูล
มาตรานี้นะครับมีมาตั้งแต่มีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย
ที่ผ่านมานั้นสร้างปัญหาทางการเมืองมาตลอด
บทตัวบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ

เกิดปัญหาของรัฐธรรมนูญนั้นถึงสองฉบับ
มีปัญหาการดำเนินงานของอัยการสูงสุดด้วยนะครับ

คณะกรรมการนั้นไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนั้น

เนื่องจากเกรงว่าจะแสดงความเห็นไม่เต็มที่
แต่ก็คาดว่าทั้งสองวันนี้จะพิจารณาไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มาตราครับ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ